ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งอยู่ริมถนนประเสริฐมนูกิจสามสิบสามนะครับ
ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เผื่อจะได้เตือนภัยกันด้วยแล้วก็เผื่อใครจะเจอเจอคนร้ายคนนี้ด้วยนะครับ
ผู้ชมครับคนร้ายคนนี้เนี่ยเข้ามาในร้านแล้วเข้ามาขโมยทรัพย์สินนะครับ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ นี่นะฮะ
คนร้ายนี่เปิดถังน้ำแข็งแล้วหยิบขวดอะไรบางอย่างติดมือไปด้วย
กลางดึกนะครับค้นหาข้าวของเจ้าของร้านเนี่ยร้องทุกข์มายังเพจ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีบอกคนร้ายย่องมางัดขโมยข้าวของในร้าน
คือเดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนแน่แต่ที่กังวลคือกลัวมันจะกลับมาอีก
หรือมาเรื่อยคือที่ร้านก็ไม่ใช่ร้านใหญ่โตอะไร
ไม่ได้ว่าโอ้โหร่ำรวยอะไรค่ะเป็นร้านแบบร้านเล็กเล็กข้างทางอะ
ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรนี่ตรงนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
เราก็ไปที่ร้านเลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้
อยู่ริมถนนประเสริฐมนูกิจสามสิบสามนะครับคุณกุ้งนะ
คุณกุ้งบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยคือคืนวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์
เป็นวันหยุดของร้านคนร้ายมุดมาทางหลังร้าน
มาถึงนี่มันรู้ดีเลยมันถอดกล้องวงจรปิดก่อน
อดไปสองตัวถอดปลั๊กเลยแต่ที่ร้านมีอีกตัวหนึ่ง ค่ะ
คนร้ายมันคงไม่เห็น มีอีกตัวหนึ่งนี่จับภาพไว้ได้นะฮะ
เปิดถังน้ำแข็งหยิบน้ำแข็งขึ้นมาเอามากินกับน้ำดื่ม
นั่งดื่มน้ำอย่างสบายใจ ถึงจะไปเหลือบเห็นกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
แล้วถึงไปถอดปลั๊กแล้วก็ลงมือก่อเหตุเอากันไกลเนี่ยงัดตู้งัดลิ้นชักนะครับ
คือที่ร้านเนี่ยเขาไม่ได้เก็บเงินไว้เยอะหรอกใช่ไหมเวลาเขาหมดอะไรเขา
ก็มีเหลือพวกในตระก้าเป็นเศษเหรียญ๑๒๗บาท
แต่ความจริงเนี่ยมีแบงค์ห้าร้อยวางอยู่ด้านใน
คนร้ายมันคงไม่เห็นโชคดีนะครับก็มีกันไกลอีกด้ามหนึ่งที่คนร้ายเอาไปด้วย
มันเอากันไกลไปด้วยนะกันไกลของร้านที่มันใช้งัดเก๊ะเขานี่แหละ
ปกติเขาจะล็อกกุญแจหมดนะครับอ่าเดี๋ยวฟังเสียงของคุณกุ้งหน่อยนะฮะ
ที่ดูแลร้านนะครับ จะมีลูกค้ามันจะมีเขาจะเข้ามาถาม
หกโมงครึ่งก็จะถามว่าร้านปิดกี่โมงแล้วน้องคนนี้เขาก็บอกว่า
ปิดหกโมงครึ่งนั่นเนี่ยแล้วก็คือที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็คือคนนี้แหละ
น้องเขาจำได้จะหน้าเขาจะหน้าแบบขาวเหมือนลักษณะ
ติดยาหรือเปล่าไม่รู้นะเขานั่งกินน้ำแบบสบายใจเลย
เขาคือเขามุดมุดแล้วไปเอากล้องตรงนู้นแล้วมันก็ไปถอดกล้องตรงนู้น
แต่กล้องตัวนี้มันจับได้ ครับ เขาก็ไม่รู้ว่ามีกล้องตัวนี้
แล้วตอนหลังตอนหลังเขาก็มาปิดอันนี้เขาก็ไม่เขาก็ไม่เห็นกล้องตัวนี้อีก
กล้องตัวนี้ก็มาจับได้ตรงที่เขากินอีกแล้วตอนหลังเขาก็เลยถอดทั้งสามกล้อง
แต่ถ้ามันเปิดสุดมันก็เอาไปด้วยได้อีกห้าหกร้อยอะ คาดว่าคนร้ายมาดูที่ท่าท่าทีก่อน
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก่อนเกิดเหตุวันหนึ่ง ถามเปิดปิดกี่โมงแบบไหนยังไง ค่ะ
สุดท้ายมาก่อเหตุที่ร้านเขาจำได้นะฮะตอนนี้แจ้งความที่สอนอโคครามนะครับ
นี่ฮะคือเจ้าของร้านบอกโอ้โห ยุคโควิดเศรษฐกิจแบบนี้นะ
ของก็แพงวัตถุดิบก็แพงร้านเขาก็ร้านเล็กเล็ก ค่ะ
นี่มันก็ไม่ทำมาหากินยังมาขโมยของเขาอีก ดูสิคะ